สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะหยุดยาวพักผ่อนเพียงพอกันหรือยัง

ขณะที่บางส่วนเดินทางกลับเข้ามานะคะ

ขณะที่ลมหนาวในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมฟิตจัด
หนาวยาวไปตลอดจนถึงสัปดาห์หน้าเลยค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
ในระยะนี้สภาพอากาศยังคงหนาวเย็นค่ะ
อุณหภูมิอยู่ที่ราว ห้าถึงสิบสอง องศาค่ะ
ยอดดอยหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งด้วย
ในขณะที่ภาคกลางและก็ภาคตะวันออกนะคะ
สภาพอากาศยังคงหนาวเย็นเรื่อยค่ะ
ในช่วงค่ำถึงเช้ามีหมอกหนาลงจัดค่ะ
อุณหภูมิอยู่ที่ราว ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ องศา
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนฟ้าขนองนะคะ

จุดใดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ
อุณหภูมิอยู่ราวๆ ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

อุณหภูมิอยู่ราวยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ องศา
อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ
ส่วนในช่วงต้นปีแบบนี้นะคะ
ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาวจัดเลย
มีพายุหิมะพัดเข้าปกคลุมนะคะ
ตั้งแต่รัฐเนบรัสกาไปจนถึงมิสซูรีค่ะ
หิมะตกหนักแบบนี้เนี่ยตกสะสมสูงถึงสิบเซนติเมตรเลยค่ะคุณผู้ชม
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ